การเมืองร้อนกันหน่อยนะฮะหลังจากปรากฏภาพอดีตนายกสองท่าน
ตระกูลยิ่งลักษณ์ไปเดินควงคู่กันที่กรุงปักกิ่งของจีน
โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวถึงเมืองไทยแน่นอนนะครับ
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีบอกว่าอยากให้ต่างชาติ
รบศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และก็กฎหมายของไทยด้วยครับ
ประเทศเขาก็มองในเรื่องเศรษฐกิจแต่เพียงอย่างเดียว มองทีนี้ว่าเรื่องอื่นๆเป็นเรื่องภายในของแต่ละประเทศ
แต่ผมคิดว่าประเทศไทยก็มีศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ละเมิดกฎหมายของแต่ละประเทศมาทำผิดในประเทศไทย
ผมก็ดำเนินคดีนะจับกลุ่มอยู่จำนวนมากพอสมควร
แล้วก็ส่งตัวตามกฎหมายกลับไปลงโทษที่ประเทศต้นทาง
เพราะฉะนั้นทุกประเทศก็น่าจะต้องเคารพในสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับ
อย่าให้มีการเคลื่อนไหวของคนที่ทำผิดกฎหมายของแต่ละประเทศ
นะเพราะเป็นกฎหมายที่ที่เราเคารพกฎหมายคนอื่น
และคนอื่นก็ต้องเคารพกฎหมายเราด้วยเช่นกัน
นะครับ นั่นคือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของประเทศไทย
ก็เป็นเสียงบางช่วงบางตอนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
กล่าวในเรื่องของการปรัฐกฐาพิเศษ
ในงานประกาศวาระแห่งชาติสิทธิมนุษยชน
ร่วมขับเคลื่อนไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ
ซึ่งตอนท้ายท่านนายกก็กล่าวขอโทษที่พูดแบบไทยแท้
กับคณะธุตานุทูตจากต่างประเทศที่ร่วมฟังด้วย
ท่านอาจจะไม่เข้าใจพูดใช้คำศัพท์แบบไทยเลย
ก่อนหน้านี้ท่านนายกบอกว่าสิทธิมนุษยชนต้องไม่ละเมิดกฎหมาย
และต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูลเพื่อนำไปสู่สังคมที่ปรองดอง
แต่ยังมีสองคนที่ขยับอยู่ต่างประเทศทำให้คนในประเทศปั่นป่วนไปหมด
นายกรัฐมนตรียังให้สัมภาษณ์อีกครั้ง
ถึงกรณีที่มีภาพถ่ายของนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
และนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
บอกว่าไม่มีความเห็นเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องของต่างประเทศ
ที่ต้องดำเนินการและติดตามตัวพร้อมมองว่าเรื่องนี้เป็นเพียงกระพีเท่านั้น
ทางด้านนายดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
บอกว่าเป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติล่ะค่ะ
และไม่ทราบว่านางสาวยิ่งลักษณ์ถือหนังสือเดินทางของประเทศใด
แต่ก่อนหน้านี้ก็แจ้งทุกประเทศให้รับทราบถึงกรณีดังกล่าวแล้ว
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปต้องเป็นเรื่องของแต่ละประเทศที่จะดำเนินการ
ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีไม่ได้สั่งการใดๆมาเป็นพิเศษนะคะ
ส่วนจากกรณีที่ได้เข้าหารือกับนายบริสจอนสันรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการต่างประเทศอังกฤษในวันเดียวกันนี้ค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้มีการพูดคุยถึงกระแสข่าวที่ว่านางสาวยิ่งลักษณ์นั้นมีแหล่งพำนักอยู่ในอังกฤษนะคะ
ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการเลขาธิการพักเพื่อไทยระบุว่า
อดีตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยทั้งสามคนมาปฏิบัติภารกิจส่วนตัว
แต่ก็ยังคงอยากให้ใช้ช่วงเวลาในปัจจุบันช่วยเหลือประเทศชาติในวงกว้างต่อไป
ส่วนกระแสข่าวที่ระบุว่าได้เดินทางไปพูดคุยเพื่อปรับตัวหัวหน้าพักเพื่อไทยนั้น
ยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยยังไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะตัดสินใจเรื่องการหาตัวหัวหน้าพรรคคนใหม่ครับ